เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวผมถือโพยอ่านเลยแล้วกัน
สำหรับคุณผู้ชมที่เขาไลน์มาพูดคุยกับเรา
ว่าของดีของเด็ดแต่ละจังหวัดของเขามีอะไรกันบ้าง
นี่ไลน์มานะบอกว่าโอ้โหคุณชนะนี่แหละ
ขี้โม้โกหกเอาความจริงมาพูด เอาจริงเอาจริงนะส่งมานี่เยอะแยะมากมาย
ขนมจีนน้ำย้อยจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็มีปลาสลิดบางบ่อสมุทรปราการ
นี่อะไรนะตากแกง มะแห่ง ตากแกง ไม่เคยได้ยินเลย แกงคั่วมะแห่ง ตาก ใช่ไหม
แล้วก็มีข้าวแตนนนทบุรีที่ลำปางก็อร่อยเหมือนกัน
แล้วนี่มีแก้วมังกรแปรรูปบ้านถิ่นจังหวัดแพร่ด้วย เอออันนี้ดีอันนี้ดีน่าสนใจ
ยังมีหลายอย่าง ใช่มีของดีของเด็ดแต่ละหลายที่เยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมีอะไรอยากจะแนะนำก็ส่งไลน์มาเพิ่มเติมกันได้
ของดีของเด็ดประจำจังหวัดของคุณผู้ชมค่ะ
เอาล่ะก่อนที่จะไปดูของดีของเด็ดแต่ละจังหวัดรวมไปถึงเดี๋ยวจะมีของกินให้ได้ติดตามกันด้วย
พาไปออกกำลังกายกันก่อนแล้วก็สร้างรายได้ด้วยไปปลูกอ้อยกัน
ไปตัดอ้อย ไปปลูกอ้อยตัดอ้อย
จังหวัดกำแพงเพชรเขาบอกว่าสร้างรายได้ดีเหลือเกินน้องใบตองครับ

พืชที่ปลูกจนสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมเขาบอกว่าได้ถึงสองล้านกว่าบาทนะเขาว่าแบบนั้น
นี่คืออ้อยอินซีนะครับซึ่งเป็นฝีมือของนางมาติกาศรีวรรณะ
เป็นเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี๕๐
ภายในไร่ตำบลปาพุษาอำเภอขานุวรรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร
จากที่เคยทำอาชีพค้าขายนะครับก็ผันตัวมาทำเกษตรกรตามรอยในหลวงราชการที่ เก้า
ก็เริ่มศึกษาในโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนนี่คือชื่อโครงการนะครับ
ซึ่งเป็นโครงการเกษตรตามรอยพ่อและนำเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับ
เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสภาพพื้นที่ของตนเองที่มีอยู่ ยี่สิบ ไร่
เขาบอกว่าในช่วงฤดูการนี้นะครับพืชที่สามารถสร้างรายได้อย่างงามก็คือการปลูกอ้อยคันน้ำ
เพราะว่าให้ผลตอบแทนต่อไร่สูงมากเมื่อเทียบกับการปลูกอ้อยโรงงานและตลาดการบริโภคน้ำอ้อยสดเนี่ย
ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังขยายตัวเป็นที่นิยมมากขึ้นและที่สำคัญนะครับการปลูกอ้อยของคุณพี่เขาเนี่ย
เขาปลูกแบบอินซีเป็นแบบปลอดสารพิษทั้งหมดเลย ดีครับแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวอยู่ที่แปดเดือน ดีนะ
สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยและที่สำคัญนะครับ ใช่แล้วครับให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ย โตเร็ว
เหมาะสำหรับปลูกทั้งในที่รุ่มและที่ดอนนับว่าเป็นสายพันธุ์อ้อยคันน้ำที่ทนต่อทุกสภาพพื้นที่ทนต่อโรคให้ปริมาณน้ำอ้อยเยอะ
ให้ความหวานสูง หวานหวานเลยทีเดียว อยากทาน
ปลูกครั้งเดียวไว้ต่อได้ สามถึงห้า ครั้ง
ทำให้ลดต้นทุนในการปลูกได้มาก
ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้น
ลองฟังเสียงของเจ้าของไร่กันหน่อยว่า
เอ๊ะทำไมเขาถึงอยากปลูกอ้อยกันนะ
ทำไมถึงหน่อยถึงเลือกปลูกอ้อยคันน้ำ
เพราะว่า เราเห็นแล้วว่า

เราขายได้จริง แล้วก็ลูกค้าก็ตอบรับจริง
แต่สิ่งท้าทายมันยังไม่เกิดขึ้นตอนนั้นค่ะ
ครั้งแรกที่ขายอ้อยคันน้ำ
วันแรกที่ไปขายที่ตลาดเกษตรกร
ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะขายได้ไม่ได้นะคะ
ก็เทใส่แก้วให้พี่ทุกคนชิม
แต่ทุกคนชิมทุกคนตอบรับแล้วก็ซื้อทุกคน
ชิมแล้วตอบรับแล้วก็ซื้อทุกคนเลยนะครับ
เขาบอกว่าอ้อยหนึ่งไร่มาทำเป็นน้ำอ้อยสร้างรายได้
ได้มากถึงสองล้าน
แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ไร่สองล้านอะ ไร่ละสองล้านโอ้โหคุ้มมากคุ้มจริง

เกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองไปปลูกกันดูได้
แล้วใครที่สนใจอยากจะอุดหนุนน้ำอ้อยนะครับ

ไปกันวันศุกร์ครับที่ตลาดเกษตรกร

แล้วก็ตลาดประชารัฐหน้าทกศบึงสามัคคี

จะได้รู้ว่าเขาปลูกแล้วมันได้รสชาติดีอย่างที่

ฉันชอบทานนะน้ำอ้อยเนี่ยมีประโยชน์ด้วยนะ
ที่สำคัญทานแล้วสดชื่น

ไปหาอะไรอร่อยทานกันต่อดีกว่า
ใครที่ชอบทานน้ำพริกอยากจะแนะนำเลย
นั่นก็คือน้ำพริกปูนาครกหนึ่งร้อยปี
ของดีของราชบุรีค่ะ
หนึ่งร้อยปีมีใครให้เยอะกว่านี้อีกไหม ไม่มี
โอ้โหเห็นแล้วจะขอไข่ต้มกับข้าวสวยตอนนี้นะคะ
ของนางสาวสุธิดาสุขวิเศษอายุเท่าไหร่ให้ทาย

อายุร้อยปียกสากตำไม่ไหวแล้ว
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

เป็นชาวตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยราชพัฒนครปฐม
ซึ่งการทำน้ำพริกครั้งนี้เนี่ยนะคุณมันเป็นการต่อยอดอาชีพเลี้ยงปูนา

วิธีการก็คือน้องเขาจะเลี้ยงปูนาในวงปูนซีเมนแล้วก็กระมังพลาสติก
ก่อนที่จะคัดแยกปูนาที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สมบูรณ์เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไป
ส่วนที่เหลือนำมาแปรรูปนี่แหละเป็นน้ำพริกปูนาครกหนึ่งร้อยปี
โดยดัดแปลงมาจากสูตรน้ำพริกเผาปลาย่างของคุณยาย
และก็นี่แหละค่ะคุณใช้ครกไม้โบราณอายุกว่าหนึ่งร้อยปีที่ได้รับการตกทอด
ที่มาของคำว่าครกหนึ่งร้อยปีก็คือครกที่ตกทอดมาจากรุ่นคุณยายเอามาตำน้ำพริก
ซึ่งจะทำให้ได้รสชาติแบบโบราณขนาดแท้เลย
หลังจากนั้นก็นำมาขายผ่านทางช่องทางออนไลน์ก่อน
เริ่มต้นขายทางออนไลน์สร้างรายได้ระหว่างเรียนแบบนี้
ไปฟังดูว่าครกที่ใช้ตำเนี่ยมันพิเศษยังไงแล้วทำไมถึงต้องเป็นน้ำพริกปูนา
เป็นคกของคุณยายก็คือยายนี่ก็ได้ได้ตกทอดมาจากทวดอีกทีนึง
อายุก็ร้อยกว่าปีแล้วเพราะยายก็แปดสิบห้าแล้วค่ะ

คือที่เราเลือกใช้โครงนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือมันสามารถตำได้ในปริมาณมาก
เพราะว่าครกสมัยที่เรามีก็คือจะเป็นครกเล็กๆอย่างครกหินอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเล็ก
แล้วคือมันทำได้แบบในปริมาณมากๆเนี่ยมันได้น้อยเราก็เลยเลือกที่จะใช้ครกนี้ดีกว่า
มันทำได้แบบได้ดีกว่าแล้วก็มันเหมือนแบบ texture พวกเนื้อพริกเนื้อหอมอย่างเงี้ย
มันยังพอมีให้เราเห็นบ้างแล้วก็กลิ่นการที่เราใช้การตำแทนการปั่นเนี่ย
มันทำให้กลิ่นพริกกลิ่นหอมเนี่ยมันหอมมากกว่าและยิ่งเป็นครกไม้ด้วย
มันเหมือนจะส่งกันกลิ่นมันจะส่งกันดีกว่า
ทำไมถึงเลือกที่จะกินอาจจะเพราะถ้าถ้าเกิดมองในแนวน้ำพริกเนี่ย
น้ำพริกก็ก็น้ำพริกทั่วไปอะอ่าแต่พอเราเริ่มเพิ่มคำว่าน้ำพริกปูนา
ซึ่งมันก็เฮ้ยปูนาแปลกแปลกมีน้ำพริกปูนาเป็นยังไง
เขาก็จะเริ่มแล้วอยากลองอยากชิมเหมือนเราพอเห็นอะไรแปลกเราก็อยากชิม
พอชิมแล้วมันถูกปากก็เออมันอร่อยมันก็เลยกลายแบบเป็นสินค้าที่ติดตลาดได้
ทั้งที่มันแบบปูนาเมื่อก่อนแบบสมัยก่อนนี่คือเห็นก็เขี่ยทิ้งอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้กลายเป็นปูนาเนี่ยหายากกว่าปูทะเล
ปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
พอแล้วตอนนี้เนี่ยนะร้านของน้องเขาเนี่ยขายส่งออกต่างประเทศเลยนะคุณค่ะ
ใครอยากจะปรึกษาเรื่องการเลี้ยงปูนาหรืออยากจะซื้อน้ำพริก
ก็โทรไปสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยจ้า

ปูนาด้วยเขามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไงแล้วก็นำมาแปรรูปเป็นน้ำพริกปูนาครกหนึ่งร้อยปี อย่างที่บอกแล้วเดี๋ยวนี้ปูนาหายากนะหายากกว่าปู
ถูกต้องแล้วหายากมากเป็นของดีของอร่อยลองทานลองชิมกันดูได้ น้ำพริกปูนาทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งไลน์มา
คุณแพทย์บอกว่าตักข้าวสวยร้อนมานั่งรออยู่หน้าจอดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์
ไม่ผิดหวังของเขาดีจริง
ใช่แล้วนะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งไลน์กันมาเยอะมากจริง

มีอีกหนึ่งท่านตากอุณหภูมิสามสิบเก้าองศา

ยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันนะครับ